คุณผู้ชมคะน้องกิ๊บหญิงสาววัยสิบแปดปี
กลับบ้านแล้วนะคะเจอตัวแล้วนะคะหลังจากถูกอดีตสามีฉุดไป
กล้อนผมเปลือยท่อนล่างล่ามโซ่แล้วก็ส่งภาพไปให้ญาติไปข่มขู่
ลักษณะที่ว่าแบบนี้ตายอย่างเดียวคือทางญาติของน้องกิฟต์อะค่ะ
โพสต์ภาพและข้อความบอกเจอน้องแล้วแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้
คือตัวคนก่อเหตุเนี่ยเอาน้องไปส่งที่บ้านแล้วตัวเองก็หนีไปนะคะ
เมื่อตอนตีสองของวันนี้ค่ะในเล็กอดีตสามีของน้องกิฟต์
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะเอาน้องกิ๊บไปส่งที่บ้านยาย
ในอำเภอหนองประดุกหมู่เก้าอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
แล้วตัวในเล็กเองเนี่ยหนีไปค่ะน้องกิฟต์ถูกอดีตสามี
จับกล้อนผมจนสั้นติดหนังศีรษะเลยนะคะแล้วตามตัวมีรอยฟกช้ำเต็มไปหมด
ตำรวจสพพลสวรรค์จังหวัดนครพนมเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ
ก็รับตัวน้องกิฟต์ไปตรวจร่างกายค่ะแล้วก็คุยกับน้องด้วยนะคะ
ก็ต้องสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพนะคะ
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วแต่สำคัญคือต้องไล่จับอดีตสามีที่เป็นคนก่อเหตุ
มาดำเนินคดีให้ได้ ย้อนนิดเดียวค่ะคือก่อนหน้านี้ยี่สิบเก้ากันยายน
ญาติโพสต์ภาพน้องกิฟต์นะคะว่าถูกอดีตสามีจับกล้อนผม
เปลือยท่อนล่างล่ามโซ่เอาไว้โพสต์ภาพเพื่อจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
เกรงว่าน้องกิ๊บจะได้รับอันตราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านห้วยหายตำบลบ้านค้ออำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
แล้วญาติก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพโพนสวรรค์นะคะ
คนก่อเหตุก็คือนายปัญญาโกมลศรีหรือเล็กอายุสามสิบแปดเป็นอดีตสามีของน้องกิฟต์ค่ะ
เลิกกันไปได้สี่ห้าเดือนนะคะนี่นะคะในเล็กคนนี้
ช่วงเย็นวันเกิดเหตุนะคะน้องกิฟต์น้องกิฟต์อายุแค่สิบแปดนะคะ
กิ๊บกับน้องน้ำอายุยี่สิบสองน้องน้ำเป็นพี่ต่างพ่อแล้วก็แฟนนุ่มของน้องน้ำ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านเพื่อนที่หมู่บ้านห้วยหายอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
พอไปถึงหน้าบ้านเพื่อนจู่ในเล็กอดีตสามีของน้องกิฟต์
กับหญิงสาวอายุประมาณสิบเจ็ดซุ่มอยู่ใกล้ๆมาฉุดน้องกิฟต์ขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเลย
แล้วก็หลบหนีไปเลย ให้หญิงสาววัยสิบเจ็ดนะคะเป็นคนขี่
ให้น้องกิฟต์อยู่ตรงกลาง และในเล็กอดีตสามีซ้อนท้ายเหมือนกับล็อกตัวน้องกิฟต์เอาไว้
จะได้ไปไหนไม่ได้กระโดดลงมาไม่ได้ให้น้องอยู่ตรงกลางเลย
ทุ่มหนึ่งของยี่สิบเก้ากันยายนในเล็กค่ะใช้เฟซบุ๊กส่งรูปน้องกิฟต์
ที่ถูกล่ามโซ่และเปลือยท่อนล่างไปให้ญาติดู แล้วก็มีข้อความบอกว่าแบบนี้ตายอย่างเดียว
ในเล็กโทรไปหาป้าของน้องกิฟต์ส่งรูปน้องกิฟต์ใส่หมวกนั่งอยู่ในบ้าน
แล้วก็มีรูปตอนที่นั่งกินข้าวไปให้เหมือนกับพยายามจะบอกว่า
น้องกิ๊บยังสบายดีนะ แล้วสุดท้ายวันนี้ อืม
นำมาส่งที่บ้านยายแต่ตัวเองก็หนีต่อ โอ้โหในเล็กคบกับน้องกิฟต์ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ
แต่ปัญหาคือคบกันแล้วก็ทำร้ายร่างกายน้องเขาตลอดทั้งทุบทั้งตี
เอาปืนทุบหัวถึงขั้นเคยพาไปปล่อยกลางแม่น้ำโขง
พอใกล้จะจมน้ำถึงเข้าไปช่วย ทรมานเขาให้ทุรนทุรายเกือบจมน้ำตายถึงจะช่วยโอ้โห
อะไรจะโหดร้ายขนาดนั้น นั่นน่ะสิจับกล้อนผมมาสองรอบแล้วนะคะ ครับ
แล้วปีนี้น้องกิ๊บบอกไม่ไหวอะเจอแบบนี้ไม่ไหวขอเลิกดีกว่า
แล้วนายเล็กเองก็มีภรรยาตั้งหลายคนเนี่ยแล้วนิสัยก็เนี่ยค่ะ
อารมณ์รุนแรงขี้หึงเจ้าชู้แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาก่อเหตุเนี้ย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราครับ
ลงพื้นที่ไปนะฮะที่นี่ครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหนองประดุกนะครับได้ไปคุยกับคุณยายของน้องกิฟต์นะฮะ
คุณยายเนี่ยบอกว่าตั้งแต่หลานสาวถูกในเล็กจับตัวไป
นี่กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ ก็ต้องไปพึ่งความเชื่อของคนอีสาน
นะตามความเชื่อที่มีเรื่อยมานะครับค่ำเมื่อวานนี้นะ
คุณยายได้ก่อไฟ แล้วก็เอากางเกงขายาวกับชุดชั้นในของน้องกิฟต์
ใส่ในหวดนึ่งข้าวเหนียว อันนี้ตามความเชื่อนะฮะ
ของคนในพื้นที่นะครับสำหรับคุณยายนะที่คุณยายบอกมานะครับ
แล้วคุณยายบอกว่าได้อธิษฐานว่าหากหลานสาวยังมีชีวิตอยู่
และจะได้กลับบ้านขอให้มีควันออกมาจากกางเกง
แต่หากเสียชีวิตแล้วให้ไม่มีควันอะไรออกมาจากกางเกงของหลานสาวเลย
นะที่เอาไปนึ่งเนี่ยนะฮะ จากนั้นพอยายหยิบกางเกงขึ้นมาพบว่า
มีควันออกมาจากกางเกงของหลานสาวนี่เยอะเลยนะ จนตีสองที่ผ่านมาครับ
ยายบอกตอนนอนหลับอยู่ ได้ยินเสียงหลานมาเรียกอยู่หน้าบ้าน
ทีแรกนึกว่าฝัน พอออกไปดูเอ้า หลานสาวจริง
ค่ะ หลานสาวตัวจริงตัวเป็นๆนะฮะกลับมาบ้านแล้ว
ตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับยายบอกดีใจกับโผล่เข้ากอดกันนะ
หลังจากนั้นน้องกิฟต์ก็เล่าให้ยายฟังนะครับน้องกิฟต์เนี่ยบอกว่าในเล็กอดีตสามีพาไปขังที่เถียงนาแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วจับล่ามโซ่เอาไว้ ใช้ไม้ไผ่ตีที่หน้าท้องโอ้โห จนเป็นรอยเขียวช้ำไปหมด
ยายบอกสงสารหลานสาวมากนะครับพ่อของหลานสาวเนี่ยไปทำงานอยู่กรุงเทพ
ส่วนแม่นะแม่ก็คือลูกสาวของยายเองเนี่ย ตอนนี้ติดคุกอยู่
ค่ะ น้องกิฟต์มีพี่ชายคนหนึ่งก็เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วมามีสามี ก็ถูกทำร้ายต่างนานาจนต้องเลิกไป
เลิกไปก็ถูกตามไปจับตัวมาอีกค่ะ
ตอนแรกคือยายคิดไหมว่าเขาจะมาส่งหลานที่บ้านเนี้ยคิดไหม
อืมเขาวางเห็นภาพเห็นรูปกะ
ยายก็คือว่านั่นแหละเนาะก็ซบเลยสลบแล้วสลบอีกแล้วก็จักสิเพิงไผ่แล้ว
ยายก็คาดมาหาผู้ใหญ่ตัว ก็ดีใจปานนี้กับผู้เข้ามาสิอึกเลยเนาะ

แล้วพอช่วงกลางคืนก็เจอหลานกลับมา
ลูกมาก็ที่เตียงมาพอดีใกล้คันเลยนะ
ที่ท้องนี่ละ

มันก็รูปก่อนยายยายเลยล่ะ

เพราะว่าตอนที่กลับมาบ้านเนี่ยสภาพคือถูกกล้อนผมนะครับ
เหมือนอย่างในภาพที่น้องเขากลับมาครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวของในเล็กคนก่อเหตุเนี่ย
จะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่
บรรยายก็ตามที่นี่แหละ ส่วนตัวเราคิด
ว่าแบบว่าเนี่ยคือเขาแอบเข้ามาส่งนะตอนนี้เขาน่าจะแบบว่า

ไอ้เล็กอะ

ไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหม
ก่อนก็เคยเจอเขาอยู่

นานจะได้คุยกันทีนึง

นี่ก็แวบไปแวบมาก็หายไป

แต่ที่เราเคยเจอเขาเป็นคนยังไงอะ
ก็เป็นคนธรรมดาร่าเริงธรรมดา
อืมยังไม่เจอตัวในเล็กนะคะ
เอาน้องกิ๊บมาส่งบ้านยายแล้วตัวเองก็หนี

พลตำรวจรีธนชาติรอดคลองตัน

ปมเหตุก็น่าจะมาจากเรื่องของความหึงหวง

พยายามตามง้อขอคืนดีน้องกิ๊บ
หลายรอบแต่น้องกิ๊บเขาไม่เอาแล้วอะ

อันนี้ตำรวจบอกว่าต้องขยายผลเพิ่ม

ถ้าเจอตัวจับได้เลยค่ะ

เพราะในเล็กยังมีหมายจับค้างเก่าอยู่ค่ะ

แปลงเอกสารตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ

น่าจะยังอยู่ในพื้นที่นครพนมสกลนคร

ไม่รู้ว่าภรรยาคนอื่นเป็นยังไงบ้างตอนนี้